คุณผู้ชมคะชาวบ้านในพื้นที่ตำบลบางแก้วจังหวัดสมุทรสงครามตอนนี้ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักนะคะ
เพราะว่าน้ำเน่าเสีย ที่บริเวณดอนหอยหลอดสาเหตุสำคัญเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าฝนตกลงมา ครับ
แล้วก็ชัดล้างสารพิษที่อยู่หน้าดินลงไปในน้ำนะคะ
อีกหนึ่งสาเหตุก็คือเรื่องของโรงงานอุตสาหกรรมปล่อยน้ำเสียลงไปในแม่น้ำนั่นเอง
เราไปติดตามเรื่องนี้นะคะจากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ
ชาวประมงพื้นบ้านในตำบลบางแก้วอำเภอเมืองสมุทรสงคราม
กำลังจับสัตว์ทะเลที่มาติดอวนทั้งกุ้งแชบ๊วยขนาดใหญ่และปลาขนาดเล็กอีกหลายชนิด
หลังพวกมันหนีน้ำทะเลที่เน่าเสียและส่งกลิ่นเหม็นบริเวณอ่าวรูปตัวกอ
โดยเฉพาะดอนหอยหลอดที่เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำเข้ามาติดอวนชาวบ้าน
ประสาทเอี่ยมละอผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตำบลบางแก้วบอกว่า
สถานการณ์วันนี้ถือว่าดีขึ้นมากจากวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
เนื่องจากมีฝนตกลงมาอย่างหนักตลอดทั้งคืน
แต่ก็ยังพบว่าในบางพื้นที่น้ำยังมีสีดำออกน้ำตาลอยู่และส่งกลิ่นเหม็น
ส่วนน้ำทะเลบริเวณดังกล่าวเริ่มเน่าเสียมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกันยายน
ทำให้สัตว์ทะเลจำนวนมากต้องหนีตายเข้ามาบริเวณที่น้ำสะอาด
และมีออกซิเจนเพียงพอชาวบ้านส่วนใหญ่ที่ทำอาชีพประมงพื้นบ้าน
จึงออกไปดักอวนจับสัตว์ทะเลกันจำนวนมากในช่วงนี้
เพราะชาวบ้านรู้ดีว่าหลังจากนี้ไปจนถึงปลายเดือนมกราคมปีหน้า
ก็จะไม่มีสัตว์ทะเลให้จับเพราะได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สีขาวเป็นก้อนๆอะถ้าถ้าที่ทำให้ปลาตายนะจะเป็นก้อนๆแล้วเหม็น
แล้วมันก็จะมีน้ำดำจนสีแดงเลยทั่วๆรอบๆ
สีขาวที่ว่าเหม็นเนี่ยครับ

เนี่ย ทุกปีเลยก็จะเป็นอย่างเงี้ย
เนี่ยพอเวลาน้ำเสียมาปั๊บ ก็จะทำอะไรกันไม่ได้

แล้วพอพอมาถึงเดือนมกรา ปลายปลายเดือนมกรานะ
มันก็จะจะพอมีขึ้นมาใหม่

เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี
เพราะช่วงหน้าฝนน้ำฝนจะช้าล้างหน้าดิน

ก็จะลักลอบแอบปล่อยน้ำเสียเจือปนมากับน้ำฝนด้วย
จึงส่งผลให้สถานการณ์ย่ำแย่ลงทุกปี
อยากจะให้หน่วยงานที่รับผิดชอบนะ

จะต้องมาแก้ไขให้กับชาวบ้านประมงพื้นบ้านหน่อย

ยังไม่มีการมาแก้ไขหรืออะไรเลยครับ

ปัจจุบันพื้นที่ดอนหอยหลอดได้รับผลกระทบ

คือตำบลบางแก้วบางจักเรงแหลมใหญ่และคลองโคลน
พื้นที่ประมาณ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย ตารางกิโลเมตร

เพื่อหาค่าละลายออกซิเจนในน้ำ
และตรวจสอบการสะพรั่งของแพลงต้อนพืช
ว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำเปลี่ยนสีและเน่าเสียหรือไม่
รวมถึงหาสาเหตุที่ปลากระเบนราหู
ขนาดใหญ่ทยอยตายอย่างต่อเนื่องจำนวน สี่สิบสี่ ตัว
และในวันพรุ่งนี้จะมีการประชุมร่วมกัน
กับผู้ว่าราชการจังหวัดถึงสาเหตุทั้งหมด
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน